นี่มีคนไปเจอถูกทิ้งอยู่ในถังขยะสีเหลือง

แล้วหนูโดนมดไต่ยุงกัด มดไต่ยุงกัด
มีรอยกัดแล้วก็ขาเขินเปื้อนน้ำขยะไปหมดเลย

เขาเอามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเอาผ้าห่อให้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงทางเข้าหมู่บ้านสุธาวัน
บางกรวยไซน้อยที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ในถังขยะเจอทารกเพศหญิงอายุสักอาทิตย์นึงอะค่ะ
โดนทิ้งอยู่แล้วอย่างที่บอกไม่มีผ้าห่ออะไรเลย
เนื้อตัวเนี่ยเปื้อนแล้วก็มีรอยแมลงกัดไต่ตอมอยู่เนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางผู้กำกับสพบังใหญ่ก็มาตรวจสอบ
แล้วก็ให้ตำรวจไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไง
จะตามหาว่าใครแม่คนไหนเอาลูกมาทิ้งแบบนี้

แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงตอนนี้คือห่วงอาการของน้องผู้หญิงคนนี้

เพราะว่าเอาตัวน้องส่งโรงพยาบาลพระ นั่งเกล้าไปแล้วนะคะครับ
แล้วสอบถามจากทางโรงพยาบาลไปตอนนี้อาการน้องปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวพัฒนาสังคมจะเข้ามาดูแลน้องต่อไปด้วย
นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับพลเมืองดีที่เจอ
น้องทารกคนนี้เนี่ยนะคะพลเมืองดีคือคุณนนพันธ์สารีบุตรค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เธอกับแฟนนะนะ
กำลังเดินกลับจากร้านอาหารหน้าหมู่บ้านแล้วดูสิ
มาชี้เนี่ยชี้ตรงจุดที่เธอเจอบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียง

เดินตามหาจนมาเจอในถังขยะใบสุดท้าย
ถังขยะสีเหลืองเนี่ยว่ามีเด็กร้องอยู่ในนั้น

ตอนแรกได้ยินเสียงว่าเสียงแมวร้อง
หนูเดินกลับเข้ามาเปิดไล่หาทุกถังเลย

น้องเขาอยู่วางอยู่ในก้นถังเลยค่ะ

นอนอยู่เลยแล้วตามตัวน้องมีอะไรบ้าง
มีทั้งมดทั้งแมลงน้ำขยงขยะเต็มไปหมดเลย

หนูอุ้มขึ้นมาใส่ชายเสื้อพกอย่างนี้เลย
คอเขาด๊อกแก๊กหนูกลัวแต่คอเขาหัก

เอาเข้าบ้านแล้วก็แจ้งแจ้งความ

ตอนที่เจอร้องค่ะแต่ว่าอุ้มไปสักพักหลับ
ทีนี้ทางชุดสืบสวนสพบังใหญ่เขาลงพื้นที่นะ

นักข่าวของเราตอนลงพื้นที่มองเงยหน้ามองแล้วเฮ้ยกล้องตัวนี้มันต้องเห็นแน่เลย
ตอนที่มีคนเอามาทิ้งเนี่ยเลยรีบประสานไปแต่ปรากฏพอไปตรวจสอบดูกล้องนี้มันใช้ไม่ได้คุณผู้ชมเอา
โอ้เสียดายค่ะแล้วก็ร้านค้าทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลนะ
ว่าก็ไม่เคยเห็นคนท้องในหมู่บ้านนี้เหมือนกันคงจะเป็นคนที่อื่นเอาเด็กมาทิ้งเอาไว้
เพราะว่าถูกทิ้งอยู่ถังขยะที่ติดกับถนนเห็นไหมสีเหลืองสีเหลืองเข้มสุดเลยค่ะ
ข้างนอกสุดเลยอะ เนี่ยฮะต้องตามหานะ แม่ที่เอาเด็กมาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ใช่ค่ะ